ดูภารกิจของพี่กู้ภัยไปช่วยเหลือเจ้าสุนัขตัวนี้
มันน่าสงสารหัวติดอยู่ในโหลอะครับ

ลักษณะแบบนี้แล้วไปโพสต์เอาไว้ด้วยในโซเชียล

เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านให้ไปช่วยเหลือหน่อย

เนี่ยโอ้โหผอมโซแล้วมันหาอะไรกินไม่ได้
นี่ทั้งหมดทั้งมวลกู้ภัยต้องช่วยกันวางแผนก่อน
วางแผนอะไรตามหาสุนัขฮะ
มันไม่ได้ว่าหาเจอง่ายเป็นสุนัขจรจัดหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ ด้วยความที่ว่าได้รับแจ้งแล้ว ค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่
มีแต่ภาพตอนที่ถ่ายเอาไว้ตอนนั้นนะครับ
เดินหาจนทั่วเลยครับในพื้นที่ตลาดน้ำอำภาวาจังหวัด

แต่หายังไงก็หาไม่เจอจนค่ำจนดึกอย่างนี้
อืม ยังหาไม่เจอแต่พี่ๆเขาจิตใจมุ่งมั่น
ไม่ยอมกลับฮะต้องหาให้เจอให้ได้
แล้วยังไงไปเจอตอนไหนไปเจอเช้า

คงจะหมดแรงอะสองสาว เออนั่นสิ
มันกินอะไรไม่ได้อะเห็นไหมโอ้โห

นอนอยู่ริมถนนสมุทรสงครามบางแพร

เห็นได้ชัดเลยมันขาดอาหารขาดน้ำฮะ
ถ้าไม่รีบช่วยมันตายเลยนะ

อะไรไม่ได้ออกก็ไม่ได้ นี่

เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันอารมณ์แบบไหนใช่ไหม

เหยียบไว้เหยียบไว้
เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้
จับตัวจับตัวจับตัว
เคหนึ่งเรื่องแล้วอย่าเพิ่งไปนะครับ ผมฉีดยาสุนัขบ้าก่อน

พอช่วยแล้วยังไงต่อยังไงต่อดี

เจอกับสัตวแพทย์เชิงชาญพึ่งเจียมนะฮะ

ท่านก็บอกนะครับว่าสุนัขตัวนี้เป็นเพศเมียนะ

คาดว่านะน่าจะเป็นสุนัขจรจัดไม่มีเจ้าของ
ก็ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าเอาไว้ก่อน
แล้วก็ให้มันกลับไปฟื้นฟูร่างกายของมันเอง
แล้วก็จะไปไว้ที่สำนักงานประสุทธิ์ก่อนด้วย
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นยังไงดีขึ้นหรือยัง
พอเริ่มมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นแล้ว

และถ้าหากพบว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่สุนัขจรจัด
มันมีเจ้าของก็จะส่งคืนเขา

แต่หากไม่มีเดี๋ยวจะหาแหล่งพักพิงให้
ซึ่งมันก็มีมากมายหลายศูนย์นะที่รับเลี้ยง
รับดูแลสุนัขจรจัด
หรือว่าใครอยากจะรับน้องไปดูแลก็ติดต่อไปได้
ก็ยินดีเหมือนกัน ค่ะอย่างน้อยก็ช่วยมาได้รอดปลอดภัยนะคะ ครับ ปลอดภัยเรียบร้อยสบายใจกันไปนะคะ